คุณผู้ชมถามหน่อยเผื่อคุณผู้ชมจะเคยขายของที่ตลาด
เวลาไปขายของที่ตลาดเนี่ยมันต้องแย่งพื้นที่ต้องแย่งทำเลกันขนาดไหน
ที่จะเอาคลิปให้ดูต่อไปนี้ค่ะเป็นรถขนผัก
เขาต้องแย่งกันเอาบัตรคิวแล้วเขาบอกว่าเปลี่ยนจากตลาด
กลายเป็นสนามแข่งเป็นสนามรบเลยเป็นขนาดไหนเดี๋ยวดูกันค่ะ
โอ้โหดูสิมาเจาะกันทุกช่องทางเลยคุณผู้ชม
ไม่ใช่สนามแข่งรถนะแต่รถขนผักทั้งหลายเนี่ย
เขากำลังแย่งกันเข้ารับบัตรคิว
เพื่อที่จะเอาของไปขายในตลาด
คุณอยากรู้ไหม จะชนอยู่แล้วอะ
เออแล้วคุณอยากรู้ไหมว่าตลาดไหนทำไมต้องแย่ง

ตลาดไทยค่ะเขาก็เลยต้องแข่งกันคันไหนไวกว่าก็ได้ไป

ใช่แล้วคือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าได้เร็วเนี่ยนะได้บัตรคิวต้น
ก็จะได้ในจุดทำเลที่ดีแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคิวหลัง
จะไปอยู่ตรงที่คนไม่ค่อยจะเดินซื้อ

เออเนี่ยเขาก็เลยต้องแย่งกันใครที่ไวกว่าก็จะได้ขายตรงนี้เลยเห็นไหม
คือรถก็จะไปจอดแล้วก็เปิดท้ายเอาของมาลงขายเลย
ใช่ก็คือแล้วตรงนี้คุณทัศนัยทำเลตรงนี้
คนเขาก็แบบมาซื้อเยอะเดินผ่านเยอะมันก็มีโอกาสขายดิบขายดี
คนมาแสดงความคิดเห็นคนมาคอมเมนต์เยอะค่ะ
บางคนเขาก็แนะนำว่าอ้าวก็ไปแจกบัตรคิวตั้งแต่ต้นทางเลยดีไหม
ไม่ต้องมาแจกตรงระหว่างกลางทางแบบนี้คนจะได้ไม่ต้องแย่งกัน
ได้ไหมล่ะ เออแต่บางคนเขาบอกว่าไม่ได้
แจกตั้งแต่ต้นทางได้ยังไงก็รถขนผักเนี่ยมันมาจากหลายที่
มันมาจากทุกทาง มันไม่ได้มีจุดทางเข้ามาทางเดียวกัน
ทีนี้คนที่เป็นเจ้าของคลิปเขาก็อธิบายบอกว่า
ปัญหาเนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่าพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายเนี่ยนะ
เขามาจอดรอเข้าคิวกันตั้งแต่ประมาณสี่ห้าโมงเย็น
แต่เขาไปได้ขายของอีกทีนึง

เออใช่ทีนี้ไม่รู้ว่าทางตลาดไทยพอจะมีพื้นที่
เพราะว่าต่อให้ปรับให้มันเร็วขึ้นเนี่ย
มันก็ปรับเวลาให้เร็วขึ้นก็น่าจะไม่ช่วย

จะต้องขยายพื้นที่อย่างเดียวนะคะ นะครับทำเลทองเหรอฮะ
ยุคนี้ยุคโควิดด้วยทำมาหากินมันก็ลำบากนะฮะ